ท่านผู้ชมครับดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองหน่อยนะฮะ ค่ะ
การเมืองไทยในช่วงเวลานี้ที่กำลังรอกันอยู่ก็คือ
วินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูล
ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เป็นนายกรัฐมนตรีครบแปดปีหรือยัง
มีการยื่นเรื่องไปนะฮะจากทางฝ่ายค้าน
สารท่านก็เรียกเอกสารชี้แจงต่าง
โดยเฉพาะให้คำชี้แจงจากทางพลเอกประยุทธ์เนี่ยส่งมาได้

เรียกคำชี้แจงจากทางนายมีชัยฤชุพันธ์
อดีตประธานร่างรัฐธรรมนูลด้วยนะครับ
ล่าสุดวันนี้มีการประชุมนัดพิเศษของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
ที่ประชุมยังไม่มีข้อสรุปนะครับ
ว่าจะนัดลงมติเรื่องนี้วันไหนนะฮะ
แต่สารรัฐธรรมนูลได้อภิปรายพยานหลักฐานและคำชี้แจงของผู้ที่เกี่ยวข้อง
เพื่อนำไปสู่การวินิจฉัย
แล้วก็มีความเห็นว่าเพื่อประโยชน์ในการพิจารณาคดี
สำเนาบันทึกการประชุม และรายงานการประชุมของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ ที่มีนายมีชัยเป็นประธานเนี่ยนะฮะ เป็นการประชุมครั้งที่ห้าร้อย
เมื่อ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาให้ศาลรัฐธรรมนูญภายในวันอังคารที่ สิบสาม กันยายนนี้ ถามว่าทำไมต้องให้ส่งบันทึกและรายงานการประชุมครั้งที่ ห้าร้อย
มาให้สารรัฐธรรมนูล เพราะบันทึกการประชุมที่ขอเพิ่มเติมตรงนี้เนี่ยนะครับ
เป็นการประชุมของกรรมการร่างรัฐธรรมนูลที่รับรองรายงานการประชุมครั้งที่ห้าร้อย
เขาประชุมกันเมื่อครั้งที่ห้าร้อยและห้าร้อยหนึ่งต้องมีการรับรองการประชุม
ซึ่งตรงนี้ในการประชุมครั้งที่ห้าร้อยเนี่ย
ที่ประชุมของกรรมการร่างรัฐธรรมนูลในช่วงเวลานั้น
ได้อภิปรายและให้ความเห็นและลงความเห็นกันในเรื่องการนับเวลาเก้าอี้นายก
เพราะในรัฐมนูลเนี่ยฉบับปีหกสิบเขาคุยกันแล้วก็มีหลักการมีมาตราไว้
เรื่องการดำรงตำแหน่งนายก ห้ามรวมกันแล้วเกินแปดปี
ที่ประชุมของคณะอนุกรรมการพิจารณาตรวจบันทึกการประชุมและรายงานการประชุมตรวจทานแล้วเนี่ยนะฮะ
ก็จะให้หลังจากที่ได้มาแล้วเนี่ยนะฮะหลังจากมีการลงมติตรวจทานอะไรกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย
จะมีการนัดพิจารณาคดีอีกครั้งนะฮะเดี๋ยวต้องรอฟังนะครับว่าพุธสิบสี่กันยายนนี้
ที่นัดประชุมกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะมีการนัดพิจารณาคดีเลยหรือไม่อย่างไร
ว่าการที่สารรัฐธรรมนูลขอให้ทางสภาส่งหลักฐานส่วนนี้ไปให้
จะยิ่งทำให้พักฝ่ายค้านมีความหวังว่าศาลจะรับเอาพยานเอกสารหลักฐานของฝ่ายค้าน
ที่ยื่นไปเข้าสู่การพิจารณาด้วย
นายแพทย์ชลน่านบอกว่าตรงนี้สำคัญเพราะว่าจะหักล้างเอกสารคำชี้แจงของนายมีชัยฤชุพันธ์
ที่อ้างว่าวาระนายกของพลเอกประยุทธ์ นับวาระ แปด ปีต้องนับหลังจาก หก เมษายน สองห้า
ที่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ประกาศใช้แล้วเท่านั้น
แล้วก็อ้างว่าความเห็นในบันทึกการประชุมที่เคยบอกว่าให้นับปีห้าเจ็ดน่ะตั้งแต่เป็นนายกของคสชเนี่ย
ตอนนั้นไม่ใช่เอกสารที่สมบูรณ์ ซึ่งตรงนี้จะชัดเจนว่า
ในรายงานการประชุมครั้งที่ห้าร้อยหนึ่ง เขารับรองว่าสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์
หรือรับรองกันว่ายังไง สิ่งที่ฝ่ายค้านไม่ได้แย้งไปก็คือ
นายมีชัยให้ความเห็นในเรื่องนี้ในฐานะพยานบุคคล
ทั้งที่สารรัฐธรรมนูลได้สั่งให้นายมีชัยให้ข้อมูล
ในฐานะประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
ดังนั้นต้องเอาความเห็นของตัวของคุณมีชัย
ตอนที่เป็นประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
และมีบันทึกเอาไว้ในการประชุมครั้งที่ห้าร้อย
ไม่ใช่ ให้คำชี้แจงไปยังสารลำนูนในฐานะส่วนตัว
นี่นายแพทย์ชนละนานตั้งข้อสังเกตนะฮะ ค่ะ
ทีนี้ค่ะอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรประธานยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนนโยบายพรรคเสรีรวมไทยก็บอกว่า
บันทึกการประชุมครั้งที่ ห้าร้อยหนึ่ง บอกอะไรหลายอย่างนะคะ
เช่นในช่วงสองปีที่ร่างรัฐธรรมนูลมีการประชุมอย่างน้อย ห้าร้อยหนึ่ง ครั้ง
ได้เบี้ยประชุมกันไปคนละไม่ต่ำกว่าสามล้านบาท
ไม่รวมกับค่าใช้จ่ายอื่นอีกจิปาถะ
รวมแล้วเกือบหกสิบห้าล้านบาท
ผลผลิตที่ได้คือรัฐธรรมนุนหนึ่งฉบับและกฎหมายลูกสิบฉบับ
ที่ล้วนแล้วแต่สร้างความวุ่นวายมึนงงให้กับสังคม
แล้วก็แม้แต่จะสร้างความชัดเจนว่าพลเอกประยุทธ์เป็นนายกครบแปดปีหรือยังเนี่ย
โอ้โหมันยังต้องถกเถียงกันยกใหญ่
ที่สำคัญนะคะบันทึกฉบับที่ห้าร้อยหนึ่งมันเป็นหลักฐานที่แย้งกับคำชี้แจงของอาจารย์มีชัย
ทำหนังสือถึงสารรัฐธรรมนูญว่าเลขาจดผิดพลาด
ซึ่งนายสมชัยบอกว่าถ้าอาจารย์มีชัยให้การเท็จในจดหมายนี้
ชี้แจงต่อสารแบบนี้ โปรดเตรียมตัวย้ายบ้านด้วย
ใช้คำนี้นะคะโปรดเตรียมตัวย้ายบ้านด้วย
แย้งว่าความเห็นของอาจารย์มีชัยถือเป็นอีกเหตุผลหนึ่ง
ก็ในฐานะอดีตประธานกรรมธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ
แต่สุดท้ายแล้วศาลรัฐธรรมนูญจะเห็นเป็นอย่างไรศาลท่านจะวินิจฉัยเอง
ไม่ใช่นักการเมืองคนใดคนหนึ่งมาตัดสินค่ะ อ่าเดี๋ยวรอฟังต่อไปนะฮะ
ว่าสารท่านจะนัดวินิจฉัยได้วันไหนนะครับ แต่ว่าตอนนี้พรรคการเมือง
หลายพักก็เริ่มขยับขยายขับเคลื่อนกันอย่างคึกคักนะฮะ
เพราะว่าถ้าไม่นับเรื่องอื่นเนี่ยวาระของสภาชุดนี้จะครบสี่ปี
คือมีนาคมปีหกหกนะ เหลือเวลาอีกแค่หกเดือนยังไงก็ต้องเลือกตั้ง
นี่คือพรรคสร้างอนาคตไทยนะครับวันนี้เปิดตัวนายสมคิดจาตุศรี
พิทักษ์ในตำแหน่งประธานพรรคนะฮะ นี่อาจารย์สมคิดนี่อดีตรองนายก
รัฐมนตรี หัวหน้าทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลหลายรัฐบาลนะฮะรวมทั้งล่า
สุดคือรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ด้วยนะครับ ก่อนที่จะลาออก
มา เดี๋ยวดูบรรยากาศตอนเปิดตัวกันหน่อยนะครับ
ดรสมคิดจาตุศรีครับ
วันนี้ก็ถือว่าคึกคักนะฮะ นี่ฮะบรรยากาศการเปิดตัวประธานพรรค ค่ะ
พรรคสร้างอนาคตไทยนะครับท่านผู้ชมครับ แต่วันนี้ก็มี
ผู้ที่เป็นนักการเมืองคนสำคัญหลายคนที่เคยเปิดตัวว่าจะมา
สมัครสอสอ ลงสมัครสอสอในนามของพรรคสร้างอนาคตไทยเนี่ยนะฮะ ในพรรคพรรค
รวมไทยสร้างชาตินะฮะหลายคนที่เคยเปิดตัวไปก่อนหน้านี้นะครับ
อย่างคุณปองพลและปรพลอดิเรกสารนะครับรวมถึงนายสมัย
เจริญช่างวันนี้ ได้ยื่นใบลาออกจากพรรครวมไทยสร้างชาติ แล้ว
มาสมัครเป็นสมาชิกพรรคสร้างอนาคตไทย อ่าคือพรรคใหม่เกิดขึ้นหลายพรรค ค่ะ ใช่ค่ะ
บางคนบอกพอไปอยู่เปิดตัวกับพักนั้นแล้วเหมือนกับพอไม่ลงตัว
เรื่องจะลงเขตลงปาร์ตี้ลิสต์อะไรยังไงนี่ก็เลยย้ายมาอยู่พักอื่นเนี่ย
อย่างวันนี้ก็มีเนี่ยนะฮะ คุณสมคิดขึ้นเวทีเปิดตัวนะครับ
บอกว่าไม่ได้มาคนเดียวนะฮะพาลูกชายมาด้วยนะฮะ ลูกชายก็คือน้องคลังนะ
ให้มาดูว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในประเทศนี้จะมีอะไรบ้าง นะ
มาเพื่อวัตถุประสงค์สองอย่างคือให้กำลังใจพักสร้างอนาคตไทย
ที่กล้าประกาศว่าจะเป็นพรรคสายกลางไม่สุดโต่ง ไม่กลัวว่าเข้ามาแล้วจะได้กี่เสียง
อยากให้ชูพักนี้เป็นตัวอย่างของการขับเคลื่อนประเทศไปในทางที่ถูกต้อง
คุณสมคิตบอกว่าเรามีนายกแต่วันนี้หุ้นตัวไหนตกก็ยังไม่รู้
ประเทศไทยจึงจำเป็นต้องมีนายกจริงๆที่รู้รอบเศรษฐกิจโลกเป็นผู้นำนะ
จำเป็นที่จะต้องเอาคนดีและเก่งมาบริหารประเทศนะครับ
จุดหมายที่สองก็คือ ดรสมคิดบอกตัวเองไม่มีใจบันดาลแรงนะ
แต่มีแรงบันดาลใจในการทำงานและสร้างอนาคตให้ประเทศ อ่านี่นะฮะ
แล้วบอกไม่ใช่สร้างเพื่อตัวเองย้ำว่าถ้าต้องการเปลี่ยนแปลงการเมือง
ต้องเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูลที่ไม่ใช่แค่เปลี่ยนกติกาการเลือกตั้ง
แต่ต้องเปลี่ยนไปถึงระบบการกระจายอำนาจ ไม่ใช่ให้ใครคนใดคนหนึ่งมาเขียน
แต่ต้องเป็นคนทั้งประเทศเขียน
ซื้อข้อมาใหญ่ๆได้ จะมีพลังในการบริหารประเทศ ถ้าคุณเล่นการเมือง สร้างพรรคการเมือง คิดแต่สร้างโครงสร้างของอำนาจ
แต่ถ้าคุณไม่มีโครงสร้างทางปัญญา ไม่สั่งสมคนที่มีความรู้ความสามารถ
พรรคการเมืองที่ไม่มีโครงสร้างปัญญา มีแต่โครงสร้างอำนาจ
สุดท้ายตัวเองก็จะไปไม่รอด
หนำซ้ำจะพาชาติบ้านเมืองไปไม่รอดด้วย คุณสมคิดเป็นประธานพรรคสร้างอนาคตไทยนะฮะหัวหน้าพรรคคือคุณอุตตมะสาวนายน อดีตหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ค่ะ